เขามากันเป็นคารวานยาวเลยอะ

แต่ประเด็นคือเขามาไฟอะไรอะ
เพราะว่าทางอีกทางนึงมันเป็นไฟเขียว
แล้วฝั่งนั้นมันจะเขียวได้ยังไงลองดูค่ะ
เห็นไหมอะ เห็นฝั่งนี้ไหมเห็นฝั่งนี้ไหมเนี่ย
ฝั่งนี้วงกลมไว้ว่าไฟเขียวก็ต้องวิ่งไปได้

งั้นแสดงว่าฝั่งนู้นมันต้องแดงป่ะ
แต่ทำไมรถรถคาราวานไบเกอร์บิ๊กไบค์หรือชอปเปอร์

ก็ได้ไงก็นี่แหละเป็นคำถามไงคุณ

เขียวทั้งทางตรงและเขียวทั้งให้ไปขวาด้วย
เขาระบุข้อความเอาไว้แบบนี้ดิฉันอ่านตามโพสต์นะ
ทำไมไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร
เอ่อและสัญญาณไฟจราจรล่ะ
ตำรวจเจ้าของพื้นที่สภ.เมืองตากเห็นหรือยัง
มีคันหนึ่งขับมาจอดตรงกลางแล้วโบกให้เพื่อนในแก๊งขับไปเรื่อยจนหมด
ฝั่งที่เป็นไฟเขียวไปไม่ได้ต้องรอค่ะ
รอจนสัญญาณกลับมาแดงอีกรอบเพราะต้องรอให้กลุ่มไบ
เกอร์ไปก่อน คนวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นบอกอภิสิทธิ์ชนจัง
เลยนี่เจ้าถนนเลยนะเส้นก็ใหญ่ใครไม่กล้าเข้าไปยุ่ง
หรือเปล่าทำแบบนี้ถือเป็นภาระของสังคมจะดัง
กันอีกแล้วอะตามนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คอมเมนต์กันมา
ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูทางตำรวจในพื้นที่ชี้แจง
หน่อยนะฮะรวมถึงฝั่งนู้นด้วยว่าเขาไปไหนกัน
ทำไมมากันเยอะแยะเป็นคาราวานแบบนั้นนะครับ